การนี้ค่ะคนก่อเหตุก็มีลักษณะเหมือนกับมีอาการป่วยทางจิตทางประสาทเหมือนกัน
เหตุการณ์ที่น้าฆ่าหลานแล้วก็ขุดหลุมฝังหลานเอาไว้ที่อำนาจเจริญที่เมื่อวานนี้เราเล่าไป
วันนี้เราตามความคืบหน้าให้นะคะคุณแม่ของผู้เสียชีวิตก็เดินทางไปรับศพลูก
แม่ก็บอกเลยว่าโอ้โหไม่คาดคิดเลยน้องชายแท้ๆของแม่ ซึ่งก็เป็นน้าแท้ๆเนี่ยจะก่อเหตุแบบนี้นะคะ ครับ
ซึ่งผู้ก่อเหตุตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลนะคะอยู่ระหว่างการวิเคราะห์อาการป่วยทางจิตทางประสาทนี่แหละค่ะ
นายสมชายอายุห้าสิบปีเป็นคนก่อเหตุนะคะฆ่านายระพินทองมหาอายุสี่สิบปี
ซึ่งเป็นหลานแท้จนเสียชีวิตแล้วก็ขุดหลุมกลบฝังดินเอาไว้
มีคนไปเห็นเหตุการณ์ก็เลยแจ้งตำรวจให้จับตัวนะคะแล้วก็เนี่ยมีภาพเห็นเหตุการณ์ชัดๆเลย
ความคืบหน้าล่าสุดก็คือแม่กับญาติญาติได้นำศพมาจัดพิธีบำเพ็ญกุศลที่บ้านของผู้เสียชีวิต
ที่บ้านโคกสูงอำเภอเมืองอำนาจเจริญแม่ของผู้เสียชีวิตคือนางออนอินทองมหาอายุหกสิบปีค่ะ
ก็เป็นพี่สาวแท้ของนายสมชายผู้ก่อเหตุ แม่ก็กำลังจุดธูปไหว้ศพลูกชายนะคะ
แม่บอกว่าปกติลูกชายเนี่ยก็จะอยู่บ้านหลังนี้กับแม่นี่แหละ
ก่อนหน้านี้เคยเป็นเซลล์ขายเครื่องใช้ไฟฟ้า แต่พอเลิกกับภรรยาก็ออกจากงานมาอยู่กับแม่ที่บ้าน
ก็มาทำงานรับจ้างทั่วไปพอรู้ข่าวว่าลูกชายถูกฆ่าตกใจและเสียใจมาก
ไม่คาดคิดว่านายสมชายที่เป็นน้าแท้เป็นน้องแม่เนี่ยจะฆ่าได้
เพราะว่าต่อให้ทะเลาะกันขนาดไหนก็ไม่คิดว่าจะลงมือกันขนาดนี้เพราะเป็นญาติกันแท้
ด้านภรรยาของผู้เสียชีวิตค่ะ
จันทรวดีทองมหาอายุสามสิบห้าปีก็บอกว่าสามีชอบดื่มเหล้า
ค่ะแต่ก็ไม่เคยทะเลาะกับใครนะคะ
เวลาเมาจะเป็นคนตลกมากกว่าเมาแล้วผูดมากตลกทำให้คนหัวเราะ
คือเขาก็เล่าให้ฟังว่าพอสามีเขาเมาเนี่ยนะก็จะทะเลาะกับตัวน้าชายที่เป็นผู้ก่อเหตุเป็นประจำ
เคยถึงขั้นลงไม้ลงมือกันมาแล้วนะคะตัวน้าชายเคยเอามีดฟันหัวเนี่ยมาสองรอบแล้ว
เมื่อสองปีก่อน เคยห้ามไม่ให้สามีไปบ้านหลังเกิดเหตุอีกแต่สามีก็ไม่ฟังแล้วก็มาเกิดเรื่องแบบนี้จนได้ค่ะ
ปกติเราก็จะบ่ค่อยถูกกันจ้ะน่าจะสิบ่ค่อยมักหลานผู้นี้ปานใดแต่ว่าก็เลี้ยงมาแต่น้อยพุ่นล่ะ ก็เทิงหน้ากับประสาทบ่ค่อยดีแล้วจ้ะก็เป็นโรคประสาทมาแต่โดนแล้วหลาย

ด้านนายสมชายผู้ก่อเหตุยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอำนาจเจริญค่ะ
เพราะว่าได้รับบาดเจ็บนะคะมีรอยถูกมีดฟันที่แขนซ้ายและที่คอ
แล้วคุณหมอก็บอกว่าเดี๋ยวขอดูอาการหน่อยดูอาการป่วยทางจิตทางประสาทหน่อย
เพราะว่าตั้งแต่ควบคุมตัวไปเนี่ยค่ะนายสมชายก็อยู่ในอาการเครียด
ไม่สามารถให้ปากคำได้เลยนะคะคุณหมอก็เตรียมจะส่งตัวนายสมชายไปรักษาต่อ
ที่โรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์ในอุบลราชธานีซึ่งเป็นโรงพยาบาลรักษาผู้ป่วยทางจิตเวชโดยตรง
ส่วนทางคดีตำรวจบอกว่าได้ขออำนาจศาลออกหมายจับแล้วนะคะ
แต่ว่าผู้ก่อเหตุยังอยู่ในการรักษาของแพทย์ก็เลยต้องให้ผู้ก่อเหตุรักษาอาการไปก่อน
จนกว่าจะหายจนกว่าจะสอบปากคำได้แล้วก็ต้องควบคุมตัวมาดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อไปค่ะ ครับ